คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการติดตามทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ถ้าจำกันได้ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานู่นเลยนะคะ
มีการจับพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในสิงห์บุรีชื่อว่าฉายาจูนบ่อดิน
วันนี้มีการขยายผลโดยการไปบุกบ้านของเครือข่ายของจูนบ่อดินค่ะ
จังหวะที่ตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยประตูล็อกตำรวจเขาก็งัดบ้านเข้าไปเลยนะคะ
เนี่ยมากันแบบเป็นชุดสยบภัยรีอะ
เขาก็ต้องใช้ชุดนี้แหละประตูล็อกเปิดไม่ได้ใช่ไหมอ่า
ตำรวจก็งัดเข้าไปปรากฏว่าพองัดเข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่เจอคนอยู่ในบ้านอ่า
แต่อย่างที่บอกเขามากันเต็มเขามากันครบชุดเขาเอาโดรนขึ้นบินเลยนะคะ
พอเอาโดรนขึ้นบินเนี่ยก็ปรากฏว่าไปเจอตัวลูกน้อง
หรือว่าที่เป็นเครือข่ายของจูนบ่อดินเนี่ยวิ่งหนีอยู่ค่ะครับ
ไปหนีอยู่ทางไร่ข้าวโพดหลังบ้าน อืม
ตำรวจเขาก็เลยไล่ติดตามอะนะคะจนไปจับตัวได้เรียกว่าโอ้โห
คลุกดินคลุกฝุ่นกันเลย หนีไม่รอดหรอกครับ
ไม่รอดค่ะจับได้หมดคนนี้ที่โดนจับอยู่นี่นะคะ
ชื่อว่านายอานนท์กิรำหรือว่านายนิน
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันมียาเสพติดเพื่อจำหน่าย
สมคบกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองและสมคบกันฟอกเงิน
ซึ่งก็คือเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดของจูนบ่อดินหรือว่านายจิตภัณฑ์มีเมืองเนี่ยแหละค่ะ
หน้าที่ของนายอานนท์เนี่ยนะก็คือโอนเงินแล้วก็ติดต่อเครือข่ายค้ายา
ซึ่งจูนบ่อดินเนี่ยใช้ในการอำพรางตัวทำหน้าที่แทนในการค้ายาเรียกว่าเหมือนแบบ
เป็นตัวตายตัวแทนอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะคะ
พอจับกุมได้ค่ะตำรวจก็เค้นถาม
นายอานนท์ปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะ
แต่ถามว่ารู้จักกับจิตภัณฑ์หรือว่าจูนบ่อดินไหมเนี่ยยอมรับว่ารู้จัก
ถามว่ารู้จักได้ยังไงเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กเร่ร่อน
แล้วจูนบ่อดินไปเจอก็เลยเก็บเขามาเลี้ยงให้งานให้การทำ
ก็ให้ช่วยค้าขายได้เงินวันละสามร้อยบาทเอง
แต่ผมไม่เคยรู้เรื่องนะที่จูนบ่อดินค้ายาเสพติดอะไรเนี่ย
แต่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเขายอมรับกับตำรวจนะคะว่า
มีอยู่ครั้งหนึ่งจูนบ่อดินเคยให้เอาเงินไปโอนให้หลักหมื่นบาท
แต่ก็ไม่ได้บ่อยมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบัญชีปลายทางเนี่ยคือใคร
ตำรวจก็ถามว่าไม่ผิดไม่ได้เกี่ยวข้อง
จะหนีให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนเลอะโคนทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าผมกลัว กลัวตำรวจ
โยนทิ้งระหว่างทางหลบหนีกลับมาได้ด้วย
ครับเดี๋ยวรอตำรวจตรวจสอบในเรื่องของโทรศัพท์อีกทีแล้วกัน
ว่ามีข้อมูลมีอะไรการพูดคุยสนทนาอะไรใดอยู่บ้าง

ได้รู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วนี่ค่ะคุณตำรวจไปจับพระสงฆ์

เครือข่ายด้วยนะคะชื่อว่านายอัจฉริยะชื่นชมค่ะ

เขาไปเป็นหนึ่งในเครือข่ายแล้วเขาก็ไปบวชเป็นพระสงฆ์

กำลังชุดสยบภัยรีก็เข้าจับกลุ่มเลยค่ะ
ชื่อจริงก็คือขออภัยคนนี้คือนายพรเทพผู้เจริญวนิช
ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยชื่อนายพรเทพผู้เจริญวนิชนะคะ

ส่วนอีกคนนึงค่ะที่เมื่อพูดชื่อไปเมื่อสักครู่นี้คือ

ซึ่งตำรวจบอกว่านายพรเทพที่เป็นพระสงฆ์เมื่อกี้

เป็นผู้ต้องหารายสำคัญเครือขายยาเสพติดจูนบ่อดินเลย
เพราะเป็นคนทำหน้าที่หาลูกค้ายาเสพติด
แล้วก็ดำเนินการเรื่องเงินค่ายาเสพติดให้กับจูนบ่อดิน
คือจูนบ่อดินเนี่ยนอกจากค้ายาแล้วมีประเด็นเรื่องฟอกเงินด้วย โอ้โห
สำหรับประวัติของจูนบ่อดินหรือว่านายจิตภัณฑ์
เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางนะคะ
ปกติแล้วคือเขาจะรับยามาจากพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ
ได้มาครั้งละจำนวนมากแล้วก็เอามาเก็บไว้ในโกดังที่สิงห์บุรี
จากนั้นให้เครือข่ายหาลูกค้ากระจายยาเสพติดต่อไป

ถูกออกหมายจับปีหกหนึ่งแล้วก็มาถูกตำรวจจับได้คือสิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งปฏิบัติการปิดฉากจูนบ่อดินในครั้งนี้
มีการปิดล้อมตรวจค้นกันทั้งหมด สามสิบสี่ จุด
ในพื้นที่สิงห์บุรี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี พิษณุโลก
ชรบูรณ์เชียงใหม่สมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะ
เจ้าหน้าที่ยึดทรัพย์ไปได้ทั้งหมดเนี่ยกว่าร้อยล้านบาทนะคะ
โอ้โหมหาศาลทีเดียวนะฮะ